กระแสฮือฮานะคะสำหรับดารานักแสดง สามสิบ ชีวิตนะคะที่ออกมาสลัดผ้าถ่ายแบบ
เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือการกุศล
ค่ะคุณ ใช่แล้วค่ะซึ่งเป็นฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของช่างภาพฝีมือดีอย่างคุณจอร์จธาดานะคะ
บอกได้เลยว่างานนี้สวยสายแบบไร้เมคอัพค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาได้เพียงชั่วข้ามคืน เมื่อช่างภาพฝีมือดีจอร์จธาดาวาริศ
ปล่อยทีเด็ดผลงานการลั่นชัตเตอร์ นักแสดงนางแบบสาวแถวหน้าของเมืองไทย สามสิบ ชีวิต
อาทิอ้ำพัชราภา ชมพู่อารยา ใหม่ดาวิกา ปูปรายา แพนเค้กเขมนิด แอปทักษะออน
ยายาอุรัสยา เบลล่ารานี มากกี้ราศี ใบเฟิร์นพิมชนก และอีกมากมาย
ถ่ายทอดความงามแบบไร้เสื้อผ้าอาพรและปราศจากเมคอัพใดทั้งสิ้น
เพื่อวางจำหน่ายโดยรายได้ส่วนหนึ่งจะบริจาคเพื่อการกุศล
ให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดและสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมอง
โดยนักแสดงสาวสุดฮอตยายาอุรัสยาหนึ่งในสามสิบนางแบบเผยว่า
ผลงานชิ้นนี้เกิดจากช่างภาพและทีมงานช่วยกันสร้างสรรค์
ให้เป็นความเซ็กซี่แบบไม่จงใจและไม่ได้เปลือยเปล่าอย่างที่หลายคนคิด
เพราะมีการเซฟอย่างดีและดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการการกุศล
โดยอนาคตก็ยังไม่คิดที่จะรับงานวื้อหวาเพราะใจยังไม่กล้าพอ
แต่ว่าแต่ว่าเรารู้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก็เลยเอาผมโกยมาข้างหน้าเยอะให้มากที่สุด
ชอบค่ะชอบค่ะคือพี่ชอยเขาก็จะส่งมาให้เราดูก่อนว่าย่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่
ไม่ได้ถอดจริงค่ะ อันนี้ confirm แน่นอนค่ะ ใส่เสื้อผ้าเต็มเลย
แคมเปญนี้สำหรับการกุศลด้วยค่ะ รายละเอียดดูได้ในใน ไอ จี ของพี่จอร์จค่ะ
ถ้าต้องถ่ายจริงก็คงแบบโพสต์ไม่ออกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าอีกอย่างคือ ยังไม่มั่นใจขนาดนั้นนะ
ฝากถึงหนุ่มอย่ามัวแต่มองตาค้างกันอย่างเดียว
รีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป
เพราะนอกจากจะได้อาหารป่าแล้วยังได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นผลงานศิลปะนะคะที่บอกได้เลยว่าถ้าวางแผงปุ๊บ
แผงหนังสือร้อนระอุค่ะคุณแข่ง กับเดือน แห่งความร้อนแบบนี้เลย แน่นอนนะคะ ถูก
ต้องแล้วค่ะเพราะว่านี่คือ สามสิบ ซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าในบ้านเราแน่นอน
แผงหนังสือร้อนละอุขายเกลี้ยงแน่นอน
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอแล้วได้บุญด้วยนะบอกเลย
เพราะว่านำรายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือการกุศลนะคะ